ท่านผู้ชมครับมันมีเหตุสลดเกิดขึ้นนะครับหนูน้อยแค่สี่ขวบเท่านั้น ถูกรถกระบะเสียหลักพุ่งมาชนร้านค้าริมถนนที่น้องเนี่ยนั่งอยู่กินข้าวเช้าวันนี้เตรียมจะไปโรงเรียนนะฮะ เดี๋ยวไปดูเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นครับ ค่ะ

ขออนุญาตหยุดภาพเอาไว้ตอนที่รถมาชนน้องนะครับท่านผู้ชมครับ
เราก็ให้ท่านดูในส่วนก่อนจะเกิดเหตุตรงนี้
แล้วก็หลังที่จะ เกิดเหตุที่รถพุ่งอัดชนน้องไปแล้วก็แล้วกันนะฮะ
คือจะเห็นว่าตอนก่อนเกิดเหตุก่อนรถจะพุ่งเข้ามาเนี่ย
คุณแม่นะครับกำลังดูลูกสองคนนะฮะนั่งกินข้าวอยู่ที่ร้านอยู่ริมถนนตรงนี้นะฮะ
เดี๋ยวขอดูตอนต้นหน่อยนะครับ มีหนูน้อยสองคนนะครับอ่า
แล้วก็คุณแม่เนี่ยอยู่กับลูกสาวคนโตอายุห้าขวบน้องสตางค์นะครับ
ส่วนน้องอีกคนนึงนั่งกินข้าวอยู่เนี่ยอันนี้เป็นเด็กชายนะครับ

จังหวะที่รถพุ่งเข้ามาเนี่ยจังหวะนั้นคุณแม่ก็ดึงลูกสาว
เพราะว่าอยู่ใกล้ตัวกว่าดึงออกมาได้พอดี
แต่น้องสแตมเนี่ย รถพุ่งอัดเข้าไปเต็มแล้วก็ไป อัดก๊อปปี้อยู่กับ ร้านค้าเนี่ยฮะ
ทำให้น้องเสียชีวิตนะครับท่านผู้ชมครับ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่บ้านไทยโยงตะบนกระสังอำเภอเมืองจังหวัดบุรีรำนะครับ
น้องสแตมเสียชีวิตหลังจากเกิดเหตุก็ชุลมุนวุ่นวายแล้วฮะ
คุณแม่บอกว่าลูกสาวกับลูกชายกำลังเตรียมตัวไปโรงเรียนตอนเช้านะครับ
แม่กำลังถักเปียให้กับลูกสาวอยู่ลูกชายก็นั่งกินข้าวอยู่
เห็นรถเนี่ย เสียหลักพุ่งเข้ามา ก็คว้าได้แต่ลูกสาว แต่ลูกชายเนี่ยคว้าไม่ทันจริงๆ
ลูกเสียงอะไร ลูกก็ตกใจนี่ก็ตกใจหนูคว้าลูกสาวส่วนลูกชายหนูคว้าไม่ทัน
ทันแต่ว่ามันโต๊ะมันตีอะเพราะหนูโดนโดนปลายหางส่วนลูกชายโดนปลายหัว

หนูก็ยังไม่รู้ว่าหนูเจ็บตรงไหนแต่หนูก็โดนลูกสาวก็โดนลูกชาย
แต่ลูกชายโดนหนูเห็นเต็มตาด้วย
ด้วยความโกรธนะหนูถีบหน้าเขาหงายท้องเสร็จเขาหนีเลย เขาไม่พูดอะไรเลยเหรอ ไม่พูดอะไรไม่ขอโทษไม่อะไร
ส่วนพ่อของน้องนะครับทุกผู้ชมครับ แน่นอนแล้วฮะว่า คือพ่อทำใจไม่ได้จริง ๆ นะครับ

เพราะเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยมันยากจะทำใจ
ก็ต้องช่วยกันมาปลอบกันนะครับ เพิ่งสี่ขวบนะฮะ
น้องสแตม มีผู้เสียหายอีกคนนึงเป็นเจ้าของโรงแรมแห่งหนึ่งนะฮะ
รถเนี่ยถูกรถกระบะคันก่อเหตุเนี่ยชนนะครับ นี่ครับ
โดยบอกว่ารถคู่กรณีเนี่ย พุ่งสวนข้ามเลนมา
ชนรถเขาจนหมุนกลางถนนเลย ก่อนที่กระบะคันนั้นจะพุ่งเข้าไปที่ร้านค้าริมทาง
แล้วก็ไปชนเด็กจนเสียชีวิต
น่าจะหลับในมากกว่าคราวนี้เราขับมาทางตรงถูกต้อง
ขนาดขับแค่หกสิบเจ็ดสิบก็ยังมาชนข้างเรากระเด็น โอ้
ครับเพราะฉะนั้นอันนี้ถือว่าเป็นไงล่ะข่าวของเราเองแต่ว่ายังไงล่ะ
คนที่ฝ่ายขับรถไม่พร้อมหลับในแล้วขับให้คนอื่นเดือดร้อนนะครับ
ตอนนี้หลบหนีด้วย ครับหลบหนีด้วยครับตอนนี้หลบหนีด้วย
เพราะไปชนฉลับไปชนบ้านข้างที่เขาค้าขายอยู่
คุณอนันต์บอกถ้าดูแล้วเนี่ยไม่หลับในก็ต้องแบบ สติหลุดหรือเสียสติ
หรือเกิดอะไรขึ้นถึงเสียหลักมาชนขนาดนี้นี่รถคันก่อเหตุนะครับ
เจ้าหน้าที่ต้องลากไปนะก็ยึดเอาไว้นะครับ
ตรวจสอบหมายเลขทะเบียนเพื่อหาตัวผู้ครอบครองรถ
เนื่องจากคนขับรถนี่หนีนะฮะ
เมื่อเช้านี่ก่อเหตุเสร็จแล้วนี่หนีนะครับท่านผู้ชมครับ
แต่ว่าล่าสุดเนี่ยเขาเจอตัวแล้วล่ะเดี๋ยวท่านรอฟังกันแล้วกันนะฮะ
มาตั้งบำเพ็ญกุศลที่บ้าน
คุณแม่คุณพ่อ พี่สาวคุณน้องสตางค์ อายุห้าขวบ
โอ้โหน้องนี่ก็ขวัญภาวะแล้วฮะ
แล้วอีกไม่กี่วันนี้จะถึงวันเกิดน้องสแตมแล้วนะครับ
น้องเกิดยี่สิบห้าพฤศจิกายนจะครบสี่ขวบเต็ม
ก็เลยเอาเค้กมาเป่าเทียนวันเกิดให้กับน้อง
คือน้องสแตมเนี่ยบอกกับคุณแม่ไว้
บอกเดี๋ยวถึงวันเกิดเนี่ยอยากได้เค้กสไปเดอร์แมน
คุณแม่ก็เลยเอาเค้กสไปเดอร์แมนมาเป่าให้
ที่หน้าโรงศพลูกชายวันนี้
แมนแต่หวาดแมนสะพาล
ผมจะปิด อีเวน เดี๋ยวชอบสไปเดอร์แมนผมจะปิดแล้ว ว้าวว้าว
น้ำตาอย่ายกใส่ น้ำน้ำตาอย่าอย่าลงใส่อะไรเด้อ เดี๋ยวใจเย็น ดูหลานยายก่อน เอาอย่างนี้เดี๋ยวเดี๋ยวทำพิธีให้แป๊บหนึ่งก่อนมันจะได้ทำง่ายหน่อย เดี๋ยวเดี๋ยวจะให้ดูเดี๋ยวจะให้รถคันนั้นน้ำตกให้แป๊บหนึ่ง ครับ น้องสตางค์นะฮะ ที่

บอกว่าน้องชายนี่ นี่น้องก็เอาเค้กมาให้บอกเค้กอยู่นี่
แล้วเอาข้าวเหนียวหมูปิ้งที่น้องชายชอบมาให้น้องด้วย
นี่สแตมนะ โอ้โหดูสิกำลังไว้น่ารักเลย
ส่วนความคืบหน้าทางคดีนะครับตำรวจสพเมืองบุรีลำ
จับกลุ่มตัวคนก่อเหตุคนขับรถกระบะได้แล้วนะครับ
สวมเสื้อทหารนี่ฮะใส่แมสสีเขียวเนี่ย
ชื่อนายสมรวยโพกลางอายุหกสิบห้าปี
เป็นชาวตะบนเสม็ดอำเภอเมืองจังหวัดบุรีลำ
หนีไปนะ คือเขาอ้างว่าอย่างนี้ฮะ
อ้างว่าหลับในเพราะพักผ่อนน้อย เมื่อคืนไปดูมวยมา
แต่เขาบอกเขาไม่ได้เมาเขาไม่ได้เมาเพราะว่า
ที่ไปดูมวยเมื่อคืนเนี่ยดื่มเหล้าไปแค่เป๊กเดียว
ผู้ใหญ่พอดีไม่เห็นผู้ใหญ่ผมก็ไปเรื่อยๆผมอยู่ในป่าเขาผมกลัวว่าเขามากระโดดถีบผมตรงนี้แหละ ผู้หญิงครับ ใครกระโดดถีบครับคุณลุง
บอกกินเหล้าไปไม่ถึงเป๊ก บอกว่าไม่ได้มีเจตนา บอกว่าหลับใน
รู้สึกตัวอีกทีก็รถชนไปแล้ว
เมื่อกี้เขาอ้างอะไรนะบอกเขาตกใจ
เหรอเขาเขาไม่ได้หนีแต่เขาตกใจเขาบอกเขาขอโทษแล้ว
ก็เลยต้องหนีไปก่อนเหรอ

คุณพ่อของน้องสแตมบอกไม่เชื่อนะครับ คำพูดของคนขับรถเนี่ย
นายสมรวยโพกลางวัยหกสิบห้าปีเนี่ย คือจะมาหลับนงหลับในอะไร
จะมาอ้างอุบัติเหตุอะไร แล้วคนอะไรเนี่ยโอ้โหเมาแต่เช้าเลยหรือเปล่า
นี่เจ็ดโมงเช้านี่เมาแล้วเหรอ ไม่รู้เรื่องตอนเช้าอะเขาเลยหนีไปก่อนหนีเพื่อ ถ้ามันหลับในมันไม่เป็นไปไม่ได้เลยอะ
มันตอนเช้าใช่ไหมล่ะไม่ใช่ตอนกลางคืนอะ มันแทบจะไม่ใช่เลยอะ แต่เมาเนี่ยแน่นอนเลยผมอยากให้แบบสุดๆเลยอะ

ทำผิดแล้วรู้เลยว่ามีคนตาย

แต่ถ้าคุณบริสุทธิ์คุณจะยืนอยู่ทำไมอะ

เดี๋ยวก็ลงโทษ รอดิ แต่คุณพ่อเขาอ้างว่าเขาไม่ได้หนีแค่เขาเหมือนตกใจแล้วหลบไปก่อน
ไม่ใช่หรอกครับคนเราน่ะอายุขนาดนั้นแล้วตกใจอะไรอะ
ชนคนตายชนเด็กตายอะอืม
มันไม่ใช่อะคุณไม่ใช่เด็กน้อยคุณยังมาบอกตกใจอะ
ไม่เลยเดินลงจากรถดูจากคลิปก็รู้แล้วครับว่าคือเขาเดินเซแล้ว
อยากให้เขาลงโทษยังไง
ก็ตามกฎหมายอะครับลงโทษยังไงตามกฎหมายถ้าตามผมอะ
ผมก็ฆ่าให้ตายอย่างเดียวแต่ผมถามว่าฆ่าตาย มันก็ไม่ได้ลูกผมคืนมา
นี่คือคุณพ่อของน้องบอกมีคือตอนเดินลงจากรถก็เห็นเซแล้ว
แล้ว นายสมรวยนี่ อ้างว่า นี่ไม่รู้ช่วงชุลมุนวุ่นวายเดินลงไปตอนไหนบอก
อ้างว่าขอโทษแล้ว แล้วเห็นเขาแบบ มากันชุลมุนวุ่นวายอะไรเลยตกใจเลยหนีไปก่อนอย่างเงี้ยเหรอ
โอ้โหท่านผู้ชมฮะตำรวจบอกว่าแจ้งสองข้อหาไว้ก่อนนะครับ
คือขับรถโดยประมาทเป็นเหตุให้เฉียวชนรถคันอื่น
ประเด็นก็ ช่วย กันตัด ออก โดนว่าเขามาเริ่มต้น มีผู้อื่น ถึงแก่ความ ตาย ทรัพย์สินของผู้ อื่นเสีย หายนะครับ
แล้วก็ขับรถในทางซึ่งก่อให้เกิดความเสียหายแก่บุคคลหรือทรัพย์สินของผู้อื่น
ส่วนเรื่องการตรวจวัดระดับปริมาณแอลกอฮอลในร่างกาย
คือหนีไปก่อนนะ เป่าไม่รู้จะขึ้นอะไรยังไงหรือเปล่า อืม
ตำรวจบอกไม่เป็นไรเดี๋ยวตรวจเลือด
ถ้าพบว่าปริมาณแอลกอฮอลในร่างกายเกินกว่าที่กฎหมายกำหนด

โทษมันก็หนักกว่าเดิมแต่มันก็ทำให้เด็กคนนึงต้องมาเสียชีวิตเนี่ยนะ
ใช่คือคุณจะแจ้งคือหมายถึงตำรวจเขาต้องแจ้งตามขั้นตอนอยู่แล้ว
แต่ตัวนายสมรวยคุณจะโดนเพิ่มอีกกี่ข้อหา